เพราะว่าทางโรงพยาบาลมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาเชิญชวนประชาชน
มาบริจาคโลหิตกันในช่วงสงกราน

หัวหน้างานธนาคารเลือดกลุ่มงานเทคนิคการแพทย์เนี่ย

เป็นอย่างมากเพราะว่าตอนนี้เลือดกรุ๊ปนี้
มันมีสำรองน้อยลงแล้วนะ

แล้วจริงเนี่ยก็ไม่ใช่มีแค่ที่มหาสารคามเท่านั้น
ถูกต้อง เขา เชิญเลย หลายๆที่นะ คะ
เชิญทั่วประเทศเลยครับ
ขอเชิญผู้ที่สนใจนะครับ

ก็คือศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ

และเพื่อให้มีโลหิตสำรองอย่างเพียงพอไว้ใช้
ยามฉุกเฉินสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการเลือด

เดือนเมษายนนี้นี่เลยค่ะคุณ

เป็นผ้ายันพระนารายทรงครุฑ

วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารนะคะ
มอบให้เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ

และโชคดีตลอดปีตลอดไปนะคะ
มีจำนวนจำกัดเพียงแค่
แสนผืนเท่านั้น

ส่วนใครที่อยู่กรุงเทพมหานครนะ
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียด
เพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการโลหิต

สามารถร่วมบริจาคโลหิตได้ทุกโรงพยาบาล

เอาจริงเคยไปบริจาคโลหิตนะ
เคยได้เสื้อผมว่าก็เจ๋งแล้วนะ
เสื้อแล้วก็บางคนบางช่วงมีเข็มใช่ไหม

ที่ปลุกเสกโดยสมเด็จทงชัยวัดไตรมิตรด้วย
นี่ค่ะผ้ายันพระนารายทรงครุฑประทับ

มีเพียงแค่สองแสนผืนเท่านั้น
ทำเล่นบอกสองแสนเหมือนเยอะ

เพราะฉะนั้น ก็ใครที่รู้ว่าร่างกายสุขภาพแข็งแรงก็ไปบริจาคเลือดกันได้นะคะ ใช่ ค่ะอย่าลืมพักผ่อนให้แข็งแรงกันก่อน